เดี๋ยวไปดูนะฮะมีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
รถคันนี้เข้ามาแล้วก็ชนปึ้งไปนี่เลยฮะ
จักรยาน หนีไปเลยฮะหนีไปเลยครับ รถยนต์คันสีฟ้ายี่ห้อ เอ็ม จี นะฮะ ขับหนีไปเลยนะครับกล้องหน้ารถ ไปเลยอย่างนั้นเลยเหรอคะหนีเลยเหรอ โอ้โห ค่ะ
ออนไลน์เอามาลงเอาไว้นะครับคนที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่าจะรีบไปไหนในเขตชุมชนทำไมขับแบบนี้ แล้วก็ขอให้ช่วยกันแชร์หน่อยเพราะว่าชนแล้วหนีไม่รับผิดชอบนะฮะ
ใครพบเจอรถ เอ็ม จี สีฟ้าคันนี้นะครับเหตุเกิดที่ปากปิ้งอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะฮะก็ขอให้ช่วยกันหน่อยหรือว่าเจ้าของรถคันนี้ ถ้าท่านดูอยู่เนี่ยท่านก็ต้องรู้แล้วว่าเอ้า คนเขาเห็นพฤติกรรมเราหมดแล้ว
ใช่คือจะบอกว่าไม่รู้ตัวไม่ได้นะคะชนขนาดนี้ต้องรู้แล้วแหละว่าคุณชนคนล้มแน่
แต่ว่าเหตุผลเพราะอะไรนะแซงแล้วไม่พ้นมองไม่เห็น วูบหลับในหรืออะไรยังไงคุณก็ต้องออกมาชี้แจง
จริงแซงขึ้นมาแบบนั้นก็ผิดอยู่แล้วนะ
คือในเพจที่ลงเอาไว้เนี่ยในช่องทางของการแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะฮะคือบางคนก็ไปให้ความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไม่ชิดซ้ายเลยนะขี่ซะกลางถนนเชียว
แต่หลายคนก็บอกว่านี่มันถนนชุมชน เลนมันกว้างแค่นี้ความจริงเขาโอ้โหเขาก็ขี่ของเขามาตามทางนี่แหละจะให้ชิดซ้ายขนาดไหน
ค่ะ รถเนี่ยแหละคือขับแซง เมื่อสักครู่นี้ถ้าเห็น อะมอเตอร์ไซค์อีกนิดนึงคือมอเตอร์ไซค์ไปวิ่งไหลทางแล้วนะ เออ ใช่ไหม เขาก็ขี่ของเขามาปกตินี่แหละ นะฮะเอาเป็นว่าคันนี้เนี่ยนะครับ
หนีไปเลยนะครับคือต่อให้เขาขี่แบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านจะไปเจอรถคันไหนจักรยานยนต์คันไหนจะอยู่ผิดที่ผิดทางย้อนสอน
ขี่ซ้ายขี่ขวา คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปชนเขา ไม่ใช่ว่าชนเขาเขาอยู่ในเลนที่ผิดแล้วชนเขาแล้วคุณจะไม่ผิดนะคุณก็ผิดนะแต่ว่า ตัวเขาจะผิดว่าเออขับรถย้อนสอนขี่รถย้อนสอนอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา เป็นอีกกรณีหนึ่ง ใช่ค่ะ ถูกอีกเรื่องหนึ่ง อืม
อีกกรณีนึง